การท่าเรือยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ

กลับมาเตะนัดที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากพักเบรกทีมชาตินะคะ
ก็ไปคว้าแชมป์รายการไทยแลนด์ไฟแล้วก็อาเซียนคลับค่ะ
การท่าเรือทีมอันดับที่สองเปิดบ้านพบกับสุราษฎร์ธานีทีมอันดับที่สาม

ก็ยิงไปฉลับพงศกรจันทรสาขา
หลังจากนั้นนาทีที่ สิบสอง การท่าเรือมาได้ประตูที่สองจากอนุกูลมินิยิงเข้าไปนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นนาทีเดียวค่ะอนุกูลคนเดิมก็มายิงประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้นะคะ
เป็นประตูที่สามให้การท่าเรือค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ สุราษฎร์ธานีมาไล่ขึ้นมาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสามในนาทีที่ สิบเจ็ด จากปรัชญาศรีมันตะนะคะ
แล้วก็ได้ประตูหนีห่าง สี่หนึ่ง จากไรอันโกเมสยิงง่ายๆที่เสาสองเข้าไป
แต่สุราษฎร์ไม่ยอมแพ้นะคะ เร่งเกมแล้วก็มาได้ประตู สอง ประตูต่อสี่นาทีที่ สามสิบเจ็ด จากนพวลเชื้อสุวรรณ
และในช่วงนาทีสุดท้ายค่ะนพ นพวุฒินะคะเชื้อสุวรรณค่ะก็มายิงอีกประตูให้สุราษฎร์ไล่มาเป็นสามประตูต่อสี่
แต่สุดท้ายไล่ไม่ทันค่ะจบเกมนะคะการท่าเรือก็เฉินชนะไปสี่ประตูต่อสาม
ซึ่งในวันนี้นะคะนอกจากคู่ของการท่าเรือกับสุราธานียังมีแข่งขันอีกหกคู่ด้วยกันนะคะ
สามคู่แข่งขันอยู่นะตอนนี้เริ่มแข่งขันไปตอนสี่โมงเย็นนะคะ
ถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน Play เอ ไอ เอส Play แล้วก็กล่อง เอ ไอ เอส Play Box นะคะ
มีเกมมเกษมบัณฑิตเจอกับบางกอกซิตี้ราชนาวีพบกับกรมทางหลวง
แล้วก็แบงคอก บี ที เอส เจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ส่วนอีกสามคู่นะคะ
จะแข่งขันในเวลา หกโมงเย็นค่ะ สามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน เอ เอ เอส Play
และกล่อง เอ เอส Playbox เช่นเดียวกันนะคะศรีปทุมค่ะเจอกับศรีสะเกษ